คุณผู้ชมไปดูความคืบหน้ากรณีที่
ลาลาเบลพริตตี้สาวเสียชีวิตอย่างปริศนา
ประเด็นนี้สังคมให้ความสนใจเป็นอย่างมาก
ทีนี้คนที่ตกที่นั่งลำบากที่สุดแล้วก็ตกเป็นผู้ต้องสงสัย
คือคนที่อยู่กับลาลาเบลเป็นคนสุดท้าย
ก่อนที่ลาลาเบลจะเสียชีวิตชื่อว่าพริตตี้บอย
เป็นพริตตี้บอยชื่อว่าน้ำอุ่นนี่แหละค่ะ
เพราะอะไรตอนนี้พยานหลักฐานต่างมันพรั่งพลูออกมา
แล้วก็ทำให้เชื่อได้ว่าพริตตี้บอยคนนี้หรือเปล่า
ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของลาลาเบลนะคะ
ตั้งแต่วันเกิดเหตุก็คือสิบหกกันยายนที่ผ่านมา
ที่ผู้ตายไปรับงานที่บ้านนายจ้างย่านบางบัวทองนนทบุรี
หลังจากนั้นกล้องวงจรปิดจับภาพได้อย่างชัดเจน
เขาออกมาด้วยกัน รับมาด้วยกันตอนนี้เนี่ยนะคะ ใช่ครับ
ตอนนั้นเนี่ยลาลาเบลเนี่ยหมดสติแล้ว คือภาพกล้องวงจรปิดจับได้ไกล
คือน้ำอุ่นเนี่ยอุ้มลาลาเบลขึ้นรถ ออกจากบ้านจัดงาน
อยู่ในท้องที่สนบุคโลเนี่ยแหละค่ะ
กล้องวงจรปิดของคอนโดจับภาพได้ทุกมุมเลยนะคะ
ในเวลา สิบแปดนาฬิกาสองนาทีตอนมาถึงคอนโดนะครับ
แล้วก็จับภาพได้อีกครั้งในช่วงนี้คือตีหนึ่งสามสิบกว่านาทีนะครับที่
เขาพาร่างของลาลาเบลลงมาที่โซฟาที่ล็อบบี้

โทรศัพท์ติดต่อเพื่อนของลาลาเบลอยู่ครึ่งชั่วโมงตรงนี้
นี่คือภาพวงจรปิดที่ทางนิติบุคคลคอนโดเอามาให้กับตำรวจ
ค่ะก็ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ
แล้วล่าสุดมันมีแชทอะไรต่างออกมาเยอะเลยทีเดียว
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมค่อยไล่ดูกันไปนะคะ
ทีนี้เมื่อวานนี้ค่ะตำรวจสนบุคโลได้เชิญ
นายน้ำอุ่นหรือว่านายรัชเดชวงธบุตร
ไปสอบปากคำตอนนี้ตกเป็นผู้ต้องสงสัยนะ
ไม่ใช่ผู้ต้องหานะคะ มาสอบปากคำอีกครั้งหนึ่ง มาสอบปากคำอีกรอบนะ
เนื่องจากว่าในน้ำอุ่นอยู่กับลาลาเบลคนสุดท้าย
ก่อนที่เธอจะเสียชีวิตอย่างกระทันหัน
ช่วงเช้าของ สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมา
น้ำอุ่นยอมรับบอกว่าก่อนที่ลาลาเบลจะเสียชีวิต
ทั้งคู่ได้มีการดื่มกินกันจริงที่บ้าน
ที่ลาลาเบลไปรับงานก็คือที่บางบัวทองนนทบุรี
ดื่มกินกันจนเสร็จปุ๊บ
แล้วก็มีการตกลงกันว่าเดี๋ยวจะมาต่อกันที่คอนโดของน้ำอุ่น
ใช่ครับคือน้ำอุ่นเขาให้สัมภาษณ์ต่อสื่อ
แล้วก็ให้ข้อมูลกับตำรวจบอกว่าเหมือนอยู่ในงาน
เหมือนจะชอบพอกันบอกแบบนี้นะฮะ

แล้วหลังจากนั้นก็ตกลงกันว่าเดี๋ยวเรามาต่อกันที่คอนโด
แต่ทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมคะตอนที่อยู่ที่บ้านของที่
เป็นการพูดคุยสนทนาระหว่างน้ำอุ่นกับเพื่อนของน้ำอุ่น
พาผู้หญิงไปเมาไปมอมจนเมาแล้วพาไปจัด
ทีนี้น้ำอุ่นบอกว่าตอนนั้น
นะรู้แล้วแหละว่าลาลาเบลเนี่ยเริ่มเมาไม่ได้สติเพราะดื่มไปเกือบสิบช็อตน้ำอุ่นบอกแบบนี้ก็เลยพากลับมาที่คอนโด
ระหว่างทางยืนยันกับตำรวจนะคะบอกว่า
ไม่ได้มีการทำอะไรลาลาเบลเลยไม่ได้มีการล่วงละเมิดทางเพศ
พอมาถึงคอนโดปุ๊บก็อุ้มขึ้นห้อง
ตอนนั้นนึกว่าเมาปกติไม่ได้คิดมากไปกว่านั้น
พอถึงห้องลาลาเบลปัสสาวะราช
จึงเปลี่ยนเสื้อผ้าให้แล้วก็นอนเนี่ยโดยไม่ได้มีการทำอะไรนะคะ
เขาบอกว่าตอนที่มาถึงลิฟต์รอบแรกที่มาถึงคอนโด
ลาลาเบลปัสสาวราชในลิฟต์หนึ่งรอบ
ขึ้นไปบนห้องปัสสาวราชบนเตียงเขาอีกหนึ่งรอบ
ทีนี้เนี่ยหลังจากนั้นคือเข้าไปในคอนโดเนี่ย
สักประมาณหกโมงเย็นของวันที่สิบหกกันยายน
หลังจากนั้นตีหนึ่งกว่าของวันที่สิบเจ็ดก็คือเช้าวันที่สิบเจ็ดแล้ว
นี่คุณผู้ชมเอาตัวผู้ตายลงมาวางไว้ที่ล็อบบี้
แล้วก็โทรศัพท์ไปหาเพื่อนของผู้ตาย
ไปหาแฟนของผู้ตายบอกว่าให้มารับตัวด้วย
ทีนี้นักข่าวของเราก็ถามว่าเอ๊ะคุณเอาเขาลงมาวางแบบนี้
คุณไม่รอเพื่อนแล้วก็รอแฟนของลาลาเบลเหรอ
ไม่เจอซะหน่อยเหรอเขาบอกว่าไม่กล้าเจอเพราะกลัวอันตราย
แล้วก็ไม่อยากจะพบด้วย เขากลัวถูกทำร้ายร่างกาย
พูดเลยว่าเดี๋ยวถูกกระทืบขึ้นมาทำไง

อีกอย่างหนึ่งที่นักข่าวอยากจะรู้ก็เลยถามอุ่นเหมือนกัน
อุ่นตอนอุ้มร่างน้องลงมาเนี่ย ไม่รู้เหรอว่าน้องตายหรือไม่ตาย

อุ่นบอกแต่เพียงว่ารู้ว่าเบลเนี่ยหายใจเฮือกแบบ เฮือกสุดท้ายแบบนี้
ได้ยินเสียงอย่างนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวฟังเสียงน้ำอุ่นกันหน่อยค่ะ
เริ่มเมาแล้วคุยกันอะไรกันบ้างตกลงคุยก็คือเหมือนกับว่า
ก็เหมือนกับความเป็นผู้ชายผู้หญิงอะเนาะ
คือเหมือนกับว่าก็ชวนกันไปต่ออะไรอย่างนี้ครับ
ใช่ก็เหมือนกับดีลกันไว้แบบกลับด้วยกันไหมอะไรอย่างนี้ครับ
ใช่ซึ่งถ้าเบลไม่เล่นกับผมผมไม่กล้าชวนเบลแบบนั้นแน่นอนครับ
นะครับผู้สื่อข่าวก็พยายามซักไซส์ไล่เรียงเหตุการณ์นะครับ
ก็ถามอุ่นแล้วก็พอไปห้องได้ยังไง
พอปัสสาวะราดที่ลิฟต์ทีหนึ่งปัสสาวะราดที่ห้องทีหนึ่งนะครับ
อุ่นก็บอกว่าก็เปลี่ยนชุดให้
ก็ถามว่าแล้วมีอะไรกันหรือเปล่ามีเพศสัมพันธ์กันหรือเปล่า

ใช่อุ่นตอบว่าก็ผมผู้ชายนะผมก็มีอารมณ์เออ
แต่ผมมองเบลแล้วผมรู้ไม่ไหวแน่
คือเขาบอกว่าเกือบเกือบมีเหมือนกันแต่ดูทรงแล้วไม่น่าไหวอะ
ก็เหมือนว่ารูปคลำอะไรอย่างนี้นะแต่น้องไม่น่าจะไหว
แล้วผมก็เมาด้วยเราก็เลยหลับ

ตำรวจไปบุกห้องน้ำอุ่นด้วยนะคะ
ไปตรวจสารเสพติดว่ามีไหมไปดูซิว่ามีถุงยางหรือเปล่า
ไม่พบทั้งสารเสพติดแล้วก็ถุงยางนะคะ
แต่สิ่งที่มันเป็นหลักฐานที่จะมัดตัวคนทำได้ดีก็คือ
สารคัดหลังที่อยู่ในช่องคลอดของน้อง
เพราะว่าเมื่อวานนิติเวชมีการเปิดเผยผลการชนะสูตรพลิกศพเบื้องต้นออกมาแล้วนะคะ
ว่าอวัยวะเพศของน้องฉีกขาด

คือเบื้องต้นเขาบอกว่าลาลาเบลเนี่ยมีภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะ
และน่าจะเสียชีวิตจากหัวใจวายเฉียบพลัน
แต่ประเด็นที่คนสนใจก็คือช่องคลอดฉีกขาดได้ยังไง
อยู่เฉยมันคงไม่ขาดหรอก
แล้วลาลาเบลเนี่ยมีลูกสาวแล้วอายุสามขวบ
ก็คือไม่ใช่ว่าไม่เคยหรืออะไรอย่างนี้นะคะ
แปลว่ามันต้องมีคนทำให้ขาดแหละ
เดี๋ยวรอผลชนสูตรแบบละเอียดอีกทีนึงก็แล้วกันนะคะ
ทีนี้ อันนี้ฝากฝั่งน้ำอุ่นเรียบร้อยแล้ว
ไปฟังเสียงนายจ้างคนจ้างงานที่เป็นเจ้าของปาร์ตี้ที่บ้าน

นายชัยพลพันนาวัยยี่สิบเก้าปี

เขาบอกว่าในงานเขาไม่มียาเสพติดไม่มีสารอันตรายอื่นแน่นอน

เพื่อนของลาลาเบลเมื่อวานออกมาเปิดเผยต่อสื่อเหมือนกัน
บอกว่างานมันก็มีหลายประเภท
และอาจจะมีการไปต่อเออนั่นแหละ
ทีนี้เขาบอกว่านายชัยพลบอกว่าเพิ่งเคยจ้างงานเบลครั้งแรก
ก็จ้างไว้ตั้งแต่บ่ายโมงถึงบ่ายสามค่ะ
วันที่ สิบหก กันยายน สามพัน บาท
ส่วนน้ำอุ่นนายรัชเดชรู้จักกันไม่นาน

คราวนี้ก็เลยให้มาร่วมงานอีก
เท่าที่เขาดูท่าทีของน้ำอุ่นและลาลาเบลในงานนะ
ก็ดูสนิทสนมดูเหมือนชอบพอกัน
ไม่ได้มีการบังคับขืนใจหรือบังคับให้ดื่มเหล้าแต่อย่างใดค่ะ
ซึ่งระหว่างจัดงานตัวเขาก็เมาเหมือนกัน
ก็มันเป็นปาร์ตี้อะเมากันทั้งงานนะคะ
เขาบอกเขาหลับไปตอนบ่ายสามตื่นมาอีกทีสองทุ่ม
ไม่เห็นแล้วว่าใครไปไหนอุ้มอะไรยังไงกันนะคะ

แต่คนในสังคมก็ถามโอ้โหปาร์ตี้อะไรกันช่วงบ่ายนะ

แต่เรื่องของการที่น้องถูกนำออกไป
ด้วยนายไออุ่นเนี่ยด้วยนายน้ำอุ่นเนี่ยนะครับ

ค่ะทีนี้เรื่องของคดีความเนี่ยนะคะ
ผู้บังคับการตำรวจนครบานแปดพลตำรวจตรีสำริทตรงเต๋า
บอกว่าตอนนี้ตำรวจเองก็พยายามที่จะรวบรวม
พยานหลักฐานทุกอย่างให้ได้มากที่สุดนะคะ
โดยเฉพาะตอนนี้หลายคนพุ่งเป้าไปที่น้ำอุ่น
ผู้การนครบาลแปดบอกว่าตอนนี้อย่าเพิ่งด่วนสรุปว่า

เพราะตอนนี้เขาตกเป็นเพียงผู้ต้องสงสัย
ผลการชนะสูตรพลิกศพเบื้องต้น
โดยเฉพาะเรื่องของที่ที่บอกไป

แล้วก็มีสารคัดหลังตกค้างอยู่ในช่องคลอด

เดี๋ยวจะต้องรอสักประมาณสิบห้าถึงสี่สิบห้าวัน
จะต้องรอดูเรื่องของสารเสพติดสารเคมีแล้วก็อาหารต่าง
ที่น้องผู้ตายกินเข้าไปมีหรือเปล่า

ทีนี้สุดท้ายแล้วนะคะถ้าหลายคนก็ไปไล่ย้อนดู
โพสต์สุดท้ายในเฟซบุ๊คของลาลาเบล
เขียนไว้บอกว่าสุดท้ายปีนี้ก็ไม่ได้ฉลองวันเกิด

หลายคนก็มองว่านี่มันเป็นการโพสต์เป็นลางหรือเปล่า

วันนี้คือวันเกิดของลาลาเบลนะคะแต่เธอไม่ได้ฉลองวันเกิดไม่ใช่เพราะทำงาน

ซึ่งเมื่อวานนี้บรรยากาศที่งานศพเนี่ยค่ะ
เพื่อนของลาลาเบลแก๊งเพื่อนรักเนี่ยนะคะ
ถือเทียนถือเค้กจุดเทียน
ให้กับลาลาเบลที่หน้าโรงศพเนี่ยค่ะ
วันนี้เธอจะอายุครบ ยี่สิบหก ปีเต็ม
เธอก็จะมีความสุขนะแล้วเพื่อนก็จะมีความสุข
ร้องไห้ไปด้วยนะฮะ ใช่ค่ะซึ่งเพื่อนๆบอกเลยนะคะว่า
เราจะจัดงานวันเกิดให้เบลทุกปี

อัธยาศัยดีแล้วก็รักครอบครัวมาก
สิ่งที่เบลมักจะพูดถึงและเป็นห่วงตลอดก็คือ
พ่อแม่ของเบลและลูกสาววัยสามขวบของเบล
ก่อนเกิดเหตุเบลไม่ได้เล่าอะไรให้เพื่อนฟังเลย
แล้วก็ไม่เคยคิดเลยด้วยว่ามันจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นกับเบล
ส่วนตัวคำอวยพรวันเกิดในปีที่ยี่สิบหกของเบล
เพื่อนทุกคนพร้อมใจกันอวยพรขอให้เบลไปสู่สุขติ
แต่ไม่รู้ว่ามีผู้ชายคนนี้รับงานร่วมด้วย
เบลไม่เคยรู้จักกับน้ำอุ่นมาก่อน
มาเจอกันในงานครั้งนี้ครั้งแรก
และเท่าที่รู้มาประวัติของน้ำอุ่นไม่เบาเลย

ชอบพาผู้หญิงขึ้นคอนโดขึ้นห้องในลักษณะที่เบลโดนบ่อยครั้ง
แล้วพอลองไปถามคนที่อยู่ที่คอนโดเขาก็บอกว่า
ลักษณะแบบเมาครองสติไม่ค่อยได้ก็มีเยอะเหมือนกันนะคะ
เพื่อนบอกว่าเบลเนี่ยนานจะรับสักทีนึง
กลุ่มของพวกเธอเองตกลงกันชัดเจนแล้วว่าจะรับงานแบบไหน
ไม่รับงานแบบไหนซึ่งที่แน่ๆงานค้างคืนไม่รับแน่นอน
เราก็เป็นคนที่รู้ลิมิตตัวเองแม้ว่าไม่ไหวแล้ววะ
แก้วต่อไปคงจะต้องพุ่งแล้วแหละเราก็ต้องรู้ตัวเอง
แล้วฝ้ายก็เชื่อว่าเขาน่าจะรู้ ต้องมาดูว่าไอ้น้ำอุ่นไอ้น้ำค่ำอะไรเนี่ยมันเป็นอะไรของมัน มันอุ้มเขาออกมาจากบ้านทำไม แล้วเจ้าของบ้านทำไมไม่บอกทำไมไม่บอกว่าอุ้มออกไปไม่ได้ แล้วโมเดลลิ่งอยู่ที่ไหน อ่าทำไมไม่ดูแล
ในเมื่อเอาน้องไปทำงานทำไมไม่ดูแลน้องอันนี้คือยังคาใจอยู่อยากถามโมมาก อีกหนึ่งคนที่ก็เสียใจที่สุดไม่แพ้กันนะคะ

แฟนของลาลาเบลแฟนของผู้ตาย
คุณผู้ชม ชื่อว่านายนัทธนัยหอมเทียนทองอายุสามสิบเอ็ดปี

บอกว่ายังทำใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ได้
ที่แน่เนี่ยตอนนี้ยงบอกว่ามีหลักฐานเด็ดที่จะสามารถบอกเล่าเรื่องราว
ไขเรื่องปริศนาได้ตั้งแต่ต้นจนจบ
โดยเฉพาะเรื่องของแชทลับ ใช่ฮะบอกว่า
ได้รับแชทของอุ่นกับเพื่อนรายหนึ่ง
ที่มันจะอธิบายเรื่องที่เกิดขึ้น

แล้วพูดคุยกันตั้งแต่ตอนที่อยู่ในงาน

กระทั่งถึงเอาลาลาเบลมาวางที่โซฟาล็อบบี้เลย
มีการน้ำอุ่นนะมีการรายงานตลอดเลยว่าโอ๊ย
เด็กมันบอกว่ากินเก่งผมเลยจัดให้สี่กลม
ผมไม่ได้มอมแต่เขาบอกว่าเขาคอแข็ง
มีการถ่ายภาพตอนลาลาเบลฟุบหน้าอยู่บนเบาะรถ
จนกระทั่งถ่ายภาพลาลาเบลปากม่วงส่งไปในกลุ่มแล้วบอกว่า
พี่เด็กปากม่วงแล้วผมทำอะไรลงไปเนี่ย ห้าห้าห้า เนี่ยแหละ
นี่แหละครอบครัวของผู้ตายเขาก็เลยบอกว่า
ลักษณะแบบนี้มันเป็นการเตรียมการมาก่อนวางแผนมาก่อน
หรือมีใครอยู่เบื้องหลังหรือไม่อย่างไร
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่เราถามแฟนผู้ตายบอกว่า
ถ้าเกิดว่าน้ำอุ่นจะเดินทางมาขอขมาศพได้ไหม
เขาบอกว่ามาได้แต่ก็ไม่รับประกันความปลอดภัยนะคะ